ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวน่ายินดี
ของนักแสดงและพิธีกรหนุ่มนะคะจอนนี่แอนโฟเน่และหนุ่มเปิ้ลนาคอนกันก่อนเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งได้ทำพิธีปรงผมนาครวมไปถึงขอขมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะทั้งสองท่านจะเดินทางไปเข้าพิธีอุปสมบทที่ประเทศอินเดียต่อค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสองคนบันเทิงชื่อดังจอนนี่แอนโฟเน่และเปิ้ลนาคอน
พร้อมใจเข้าพิธีปลงผมนาคและขอขมาณวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
โดยมีคนในครอบครัวเพื่อนสนิทรวมถึงบุคคลในวงการบันเทิง
ทั้งต้อยเศรษฐา เปี๊ยกอรัญญา หน่องอรุโนชา นีโนเมธานี โบ๊ทวิบูลย์นันท์
รวมทั้งนกจริยาภรรยาของจอนนี่และจูนกัสมาพร้อมด้วยน้องออกัสและน้องออก้า
เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเช่นกัน
ซึ่งจอนนี่ได้รับฉายาทางธรรมว่าชันทชาโตแปลว่าผู้เกิดมาด้วยความเพลิดเพลิน
ส่วนเปิ้ลนาคอนได้รับฉายาทางธรรมว่านาคโรแปลว่าผู้กล้า
โดยในวันพรุ่งนี้จะเดินทางไปเข้าพิธีอุปสมบทหมู่จำนวนหนึ่งร้อยแปดรูป
ณแดนพุทธภูมิลานพระศรีมหาโพประเทศอินเดีย
และจะมีเลิกศึกในวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งหลังจากนั้นจอนนี่แอนโฟเน่ตั้งใจจะศึกษาธรรมะ
ที่วัดป่าต่ออีกเป็นเวลาสองสัปดาห์ค่ะ
ก็จริงแล้วการบวชครั้งนี้นะฮะก็
สิ่งที่ตั้งใจทำที่สุดก็คือบวชให้กับคนที่เรารักที่สุดในชีวิต
ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คนแรกแล้วก็คนที่สองก็คือแม่ของเรา นะฮะ อืม
แล้วคนที่สามก็เมียของเรา
แล้วคนที่สี่ก็คือลูกของเรา
และคนที่ห้าก็คือคนไทยประชาชนทุกคนนะฮะ
ที่ให้โอกาสให้ชีวิตกับเรามาตลอดจนมาถึงยืนอยู่ตรงนี้ได้นะฮะก็

บุญที่ได้มาทั้งหมดก็ตั้งใจว่าจะให้กับคนไทยทุกคนด้วยครับ
การไปอย่างที่พี่เปิ้ลบอกนะฮะเราก็ไปตามตามท่านอย่างเดียว
แล้วก็ไปในสถานที่ที่ต้องบอกว่ามีประวัติศาสตร์แล้วก็ เป็นดินแดนพุทธภูมิ
ก็คือสถานที่ที่เกิดพระพุทธเจ้าเอ่ยที่เกิดศาสนาพุทธเอ่ย
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วก็เป็นกุศลมาก
แต่ทีนี้ในส่วนลึกอันหนึ่งที่เราอยากได้ก็คือว่าเราอยากได้ไปอยู่นิ่ง
ไปสงบสงบไปสำรวจตัวเอง
ไปคนเดียวไปอยู่วัดป่าต่างจังหวัดเงี้ยนะครับไปปฏิบัติธรรมไปศึกษาธรรมะกับอาจารย์ต่างๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็ ผมว่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะกำลังดีครับ
ไม่นานเกินไปแล้วก็ไม่สั้นเกินไป